แล้วคาดว่าบรรยากาศคงจะคึกคักกว่าช่วง สามสี่ ปี

หน้ากากอนามัยปีนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นใส่กันแล้วนะ
เพราะว่าเรื่องของโควิดสถานการณ์มันก็ดีขึ้นอย่างมากมายนะครับ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือเชียงใหม่ นี่วันนี้นะเชียงใหม่เห็นไหมอ่า
ตามคูเมืองนะครับทุกผู้ชมครับ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ออกมาเล่นน้ำสงครานกันอย่างสนุกสนานนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะ
ปืนฉีดน้ำนี่รถถังน้ำรอบคู่เมืองเชียงใหม่
ตั้งแต่ลานอเนกประสงค์ขวงประตูท่าแพยาวถึงบริเวณแยกถนนลอยเคราะห์
นะฮะอากาศถามว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ที่เชียงใหม่วันนี้อากาศก็ร้อนนะฮะเกือบสี่สิบองศานะครับ
นี่นะครับ แล้วทางเทศบาลนครเชียงใหม่
เขาติดตั้งอุโมงฉีดพ่นละอองน้ำเอาไว้ด้วย
โอ้โห ยาวห้าสิบกว่าเมตร
คือมันคลายร้อนได้ดีมากค่ะ
อยากจะเดินไปเดินมาไปกลับไปกลับสักสิบรอบ
อยู่ในอุโมงเลยพี่อุ๋ย อยู่ตรงนั้นไปเลย ดีเหมือนกัน
นี่ร้านเขาเอามาขายนะปืนฉีดน้ำนะ อุปกรณ์ต่าง
ปีนี้ท่าทางจะคึกคัก นะฮะ
เพิ่งวันที่สิบสองเองเดี๋ยวพรุ่งนี้คึกคักแน่นะครับ
คุณผู้ชมครับมีนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มใหญ่
วันนี้ก็มาด้วยนะฮะนี่เป็นคารวาลเลยนะ
เขาบอกตั้งใจมาเที่ยวเชียงใหม่โดยเฉพาะ

วันนี้ก็เริ่มกันก่อนแล้วรอบคู่เมืองนะครับ

ชาวไทยและชาวต่างชาติก็เล่นน้ำสงครานกันแล้ว
ย่านถนนบางลาอำเภอกระทู้นะฮะ
มีนักท่องเที่ยวมานี่ร้านข้างทางเขาก็เอาถังน้ำบรรจุน้ำมาเอาไว้คอยให้บริการนักท่องเที่ยว
ปืนฉีดน้ำที่เอามาขาย อากาศก็ร้อนเหมือนกันเกือบสี่สิบองศาเซลเซียส
คาดว่าช่วงค่ำช่วงดึกวันนี้คงคึกคักมากกว่านี้แน่
แล้วก็แน่นอนว่าตลอดสี่วันจากนี้ไปนะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ย
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับคงจะคึกคักมากขึ้นไปอีก
แล้วถ้าไม่ให้ดูที่นี่ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะต่อว่าเอา ถนนข้าวสาร

กันแล้วครับ เดี๋ยวจบรายการคุณเขียนมาสอนไปได้เลย
โอ้โห เลิกเร็วด้วยเลิกเร็วกว่าพี่อุ๋ยไปเล่นได้
ถนนเข้าสารนะครับ หลังจากที่งดเล่นน้ำสงกรานมาสามปี
เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็มาจับจองพื้นที่นะขายอาหารน้ำดื่มอุปกรณ์เล่นน้ำสงกราน
ปืนฉีดน้ำกระบอกฉีดน้ำซองกันน้ำเอาไว้ใส่มือถือนี่เห็นไหมฮะ
ดูบรรยากาศเห็นไหม เจ้าหน้าที่เขาก็มาอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่นะฮะ
คุณผู้ชมครับท่านผู้ชมหลายที่ก็ส่งข้อความมา

เมื่อกี้นี้ท่านที่อยู่ที่หาดใหญ่ก็บอกหาดใหญ่ก็เล่นแล้ว
แล้วมันคึกคักแบบชุ่มฉ่ำแตกต่างจากหลายปีที่ผ่านมาจริงๆ